ช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งปราบปรามเรื่องของบ่อนการพนัน
บ่อนเล็กบ่อนใหญ่หรือแค่การตั้งวงก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปในวัดเลย
เพราะว่ามีวัดแห่งหนึ่งพระชวนคารวาสมาแทงไฮโล
โอ้คุณเจ้าหน้าที่ก็ต้องบุกจับ
สิฮะจะเป็นพระจะเป็นคารวาสก็ผิดกฎหมายทั้งสิ้นเลยนะครับ

แทงกันในวัดแทงไฮโลกันในวัด
ถูกต้องแล้วนี่ตรงสาราโรงครัวใช่ไหมคะที่ไปบุกจับกลุ่มเนี่ย
คือบุกเข้าไปตรงนี้สาราโรงครัวแบบนี้
แล้วก็ไปเจอครับไปเจอว่าทั้งพระทั้งคารวาส
กำลังแทงไฮโลกันอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะบริเวณข้างเมนวัดนะครับ
คือเป็นการบุกจับกลุ่มช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ซึ่งพันธบรวจเอกสุธินันคงแช่มดี
ภูมิกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
พร้อมด้วยทีมตำรวจฝ่ายสืบสวนนะคุณ
ร่วมกันบุกจับกลุ่มครับกลุ่มลักลอบเล่นการพนันภายในวัดไซใต้อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โดยสามารถจับกลุ่มนักพนันไว้ได้สี่คนหนึ่งในนั้นก็คือพระรูปนี้แหละฮะเป็นพระลูกวัดวัยห้าสิบสามปีบอกว่า
เป็นผู้นำในการชักชวนคารวาสให้มาตั้งวงแทงพนันไฮโล
ภายในห้องครัวสารวัฒน์ในการจัดงานศพตรงนี้นะครับ
การเข้าจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากการได้รับร้องเรียนจากชาวบ้าน
บอกว่าภายในวัดไซใต้แห่งนี้มีการลักลอบเล่นการพนัน
ซึ่งมีพระลูกวัดลูกวัดรูปหนึ่งนี่แหละชื่อพระเหมา
จำวัดแห่งนี้มานานกว่าสิบพันศาแล้ว
เป็นหัวหน้าในการชักชวนชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงเนี่ย
มาแอบเล่นแทงพนันไฮโลกัน
ในช่วงที่เจ้าอาวาสท่านอาภาษณ์นะครับ
ซึ่งในการจับกลุ่มนะฮะตำรวจได้มีการเฝ้าดูพฤติกรรม
จนกระทั่งพบว่าอ้าวมีการนัดมารวมตัวกันจริง

และคราวนี้มีนักพนันมาร่วมเล่นกันมากกว่าสิบคน
เจ้าหน้าที่รู้แล้วล่ะว่าแน่ชัดแล้วล่ะ
ก็เลยนำกำลังบุกเข้าจับกลุ่มทันทีนะครับ
และปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังจะเข้าจับกลุ่มนั้นนะฮะ
เกิดมีเสียงหมาเห่าดังขึ้นมาก่อนหมาเห่านะฮะ
ก็เลยทำให้นักพนันหลายรายไหวตัวทัน
รีบวิ่งหลบหนีไปคนละทิศละทางเลยนะฮะ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังตามไล่จับมาได้สี่รายแน่นอน
พระวิ่งไม่ทันสะบัดจีวอนหนีไม่ทันก็ถูกจับเลยฮะ
พระที่เป็น ต้นเรื่องนะฮะแล้วก็เป็นคนชักชวนก็คือพระเหมา
แล้วก็จับชาวบ้านได้อีกสามรายพร้อมของกลางนะครับ
แล้วก็มีการซุกซ่อนของกลางไว้ในตู้เก็บภาชนะ
ซึ่งมีทั้งอุปกรณ์การเล่นพนันไฮโลหนึ่งชุด
ไพ่หนึ่งสำหรับเงินสดอีกหกสิบบาท
แล้วก็ยังมีเหล้าขาวเปิดขวดกินละสามขวด
และพบว่ามีอุปกรณ์การเสพยาบ้าอีกด้วยคุณ

เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหานะฮะนักพนันทั้งหมด
ร่วมกันลักลอบเล่นการพนันไฮโล
ก่อนที่จะนำตัวพระเหมานะฮะ นำไปศึกในวันนี้
และทั้งหมดก็จะถูกนำตัวไปฝากขังด้วยนะครับ

ถึงกลุ่มผู้ร่วมขบวนการลักลอบเล่นการพนันภายในวัด
รวมถึงหลักฐานเรื่องของอุปกรณ์การเสพยาเสพติด

พระเหมาเป็นผู้เสพยาเสพติด
และใครเอายาเสพติดเหล่านี้มานะฮะ
มาจากไหนก็ต้องตามหาเครือข่ายกันต่อไปด้วยนะฮะ

บางคนก็บอกโอ้เสื่อมศิลธรรมจริง